มีเหตุการณ์ที่เป็นอดีตทหารบกกับพลเรือน
สองคนนี้ตระเวนลักทรัพย์หลายพื้นที่
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งสามจังหวัดนะ โอ้โฮ
จนสุดท้ายตำรวจสพเมืองสระบุรีชุดสืบอะนะ
เขาก็หาข้อมูลมาได้ว่าเฮ้ยจะเข้ากรุงเทพ
ก็เลยประสานตำรวจในกรุงเทพนี่แหละช่วยสกัดจับหน่อย
สุดท้ายตำรวจสาวพ่อเมืองสระบุรีช่วยสกัดจับหน่อย

ว่า ตำรวจเนี่ย

สุดท้ายรถผู้ต้องหาขับเข้า

แต่ตำรวจก็คุมตัวทั้งคู่กลับไป

ต่อไปฮะ